สวยแซ่บ

ที่ผันตัวเองมาเป็นผู้นำเทรนด์
การออกกำลังกายและดูแลเรื่องอาหารสุขภาพ

สำหรับช่วงที่สองกับช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะ
ช่วงแรกก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ กับน้องเมจิเกี่ยวกับเรื่องการ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายการดูแลตัวเองนะคะ
แล้ววันนี้นะช่วงนี้จะให้น้องเมจินะคะมาแนะนำการออกกำลังกายแบบไม่ง้ออุปกรณ์
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอยู่นะก็จะทำไปพร้อมกันก็ได้
ได้ค่ะก็คือถ้าจริงแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย
อุปกรณ์ที่ดีที่สุดของร่างกายเราก็คือน้ำหนักของตัวเราเองนะคะ
แล้วก็แต่คือวันนี้แม่จิตจะมาสาธิตอีกท่าหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนมักจะมีปัญหาก็คือ
เหมือนเวลาสาวเวลาเดินแล้วมันจะเบียดกัน
แต่ถามว่าสิ่งที่มันจะได้ก็คือเรามาสร้างกล้ามเนื้อให้มันเฟิร์มขึ้น
มันจะทำให้เรามีร่องมากขึ้นวิธีการยืนนะคะยืนกลางขา
ยืนกลางขาแบบนี้นะคะแล้วสังเกตดูว่าถ้าเรากาง
กลางในปลายเท้าชี้ไปนิดนึงให้รู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะคะ
แล้วเวลาเราลงลงเนี่ยลงให้สุดให้ไม่ใช่ลงแบบนี้นะคะ
ถ้าลงคือลงคือบังคับตัว ให้ให้บังคับแค่นี้แต่บางคนความตึงมันจะได้แค่นี้ โอ้เห็นแล้วเราตึงมากเลยอะ
สุดแค่ไหนได้แค่นั้นอันนี้คือตัวยังตรงถูกไหมคะ

ถ้าเกิดสมมุติว่าธรรมชาติคนเราพอเวลามันลงมากเนี่ย

ขึ้นไม่สุดนะคะแต่ลงให้ตึงให้สุดนะคะ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้ เซตเดียวพอแล้วเซตเดียว

ต้องไปต่อ น้องเมจิก
ทีนี้แม่จิตจะมาขอผสมอีกสองท่านะคะ
โอเคเราจะได้ทั้งขาด้วยนะคะเดี๋ยวดูมาจิก่อนแล้วกันนะคะ

มานะคะอันนี้เราจะมาได้ส่วนหลัง
ถ้าเกิดว่าใครลงไม่ไหวให้วางเข่าก่อนนะคะ

ทีนี้เวลาลงเราควรจะลงให้แค่เรารู้สึกว่าเราผลักตัวเองขึ้นได้
ไม่ควรลงต่ำสุดเพราะถ้าเกิดว่าต่ำสุดเราจะผลักตัวเองไม่ได้
เพราะวันหนึ่งเราแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะผลักได้เองนะคะ

ครบนะเริ่มนะห้าทีแล้วเราจะ push up นะคะ

อันนี้ได้ขาในแล้วพอเมื่อกี้เราจะมาได้ส่วนท่อนบน
โอเคเริ่มค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อะลงมาสักสองที หนึ่ง
สอง สาม สาม สี่ ห้า แม่จี
โอเคแล้วก็กระโดดกระโดดมา

แม่เจ้าหาไม้ตีหนัง

แม่เจ้า หาไม้ตีนาง นางไม่ไหวแล้ว
ก้าวลงตรงนี้ไม่ได้อะก้าวเจ็บหลังอะ

ใช่แต่ท่าเนี้ยเป็นท่าที่มันจะทำให้ส่วนส่วนแขนพี่กาวเนี่ย firm ได้เร็วมากพี่
พี่กาวางเข่าแล้วลงเออลงแค่เรารู้สึกเราผลักตัวเองขึ้นได้พอ
เนี่ยแม่ลงได้แค่นี้เอง ใช่เอ่อ
พี่ท็อปต้องหนีบแขนดูแขนเมจิค่ะหนีบศอกไปด้านหลัง
หลังแล้วลงแค่ตัวเองขึ้นได้พอ
เมื่อวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงเราจะลงได้ต่ำ
นี่นะคะ เอาเลยค่ะ คุณแม่บ้านค่ะ
ออกกำลังกายแบบไม่มีอุปกรณ์ก็ว่าง่ายแถมยัง fit and firm แล้ว
มาลองแบบมีอุปกรณ์ที่หาได้ทั่วไปอย่างโต๊ะหรือเก้าอี้กันบ้าง
ดูสิว่าท่าทางที่สาวเมจิจะสอนคุณแม่บ้านนั้น จะง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่า

ไม่ใช่ทำอาหารออกกำลังกายดัดแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คืออุปกรณ์เนี่ยเราเมจิคือสามารถหาทุกที่เราสามารถดัดแปลงได้ขอเพียงแต่ว่า
เราใช้น้ำหนักของร่างกายของเราเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้ว
อะโอเคท่านี้นะคะเมจิจะขอผสมประสานอยู่ข้างหน้าเมจิเดี๋ยวจะอาจจะโดนถีบ

เหรอเมจิแต่ว่าเก้าองเก้าอี้เนี่ยเราจะมาใช้เก้าอี้พลาสติกไม่ได้เนอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเก้าอี้พลาสติกไม่ควรเอามาใช้การออกกำลังกายเพราะว่าคือถ้าเกิดมันหักเนี่ยมันก็จะบาดเจ็บ

มั่นคงจำไว้เก้าอี้อะไรให้มั่นคงอย่างนี้นะ
กระโดดขึ้นไปยืนมันก็โพะลงไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ท่านี้เนี่ยเมจิจะขอบริหารก้นเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบมี
ใช่ใช่ห้อยหมดแล้วใช่ก้นเนี่ย
แล้วคราวนี้เมจิบริหารก้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ในช่วงต่อไปก็คือช่วงลำตัวเหมือนกันคือการเล่นแอปเล่นแอป

ขาตรงนะคะยืนอย่างนี้ไว้
นะคะ แล้วเวลายกมาวัน
สองแล้วเราใช้หน้าท้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช้ข้างเดิมต่อเหยียบขึ้นมาบริหารก้นต่อ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เปลี่ยนพระข้างแล้วเราก็มากระโดด
อุ้ย เหมือนไตกีฬาเลยแม่

อ้าว ตามมาดูกันค่ะว่าพิธีกรสาวของเราเจอท่ายากแบบนี้เข้าไป แล้วจะสู้ไหวไหมนะ

อะ อะ อะยูยู ยูเหรอ
เยอะดูลูกสาวของแม่ไม่ใช่ No no ค่ะ จับอย่างนี้นะคะอะ ขาตรงไป
ค่ะต้องไปจับเก้าอี้ให้แน่นยังไงก็ได้

โอเคขายกลอยไว้แล้วค้างไว้ค่ะเหมือนกำลังจะตีเข่ามาที่แขนตัวเอง

จะทำให้เราได้หน้าท้องมากขึ้น
พี่กาวลองหันหน้าเข้ากล้อง
หันหน้าเข้ากล้องอย่างนี้นะคะ
เทคนิคคือง่ายคือเราเราหันหน้า

ขายกไว้ตลอดถูกต้องค่ะยกไว้ตลอด

เมจิถึงพอหลังจากที่เราเล่นส่วนนี้
จิถึงต้องมาผสมกับตรงนี้ต่อ

ขาหลังขาคือการขึ้นบันได

ก็ใช้สเต็ปประมาณสองก้าวแล้วก็ขึ้นนะคะ

เพราะว่าแม่จิจะไม่อยากอยากสลับให้กล้ามเนื้อเนี่ย
มันทำงานต่อเนื่องกันตลอดเวลา

เวลาเหยียบพี่ท็อปให้ให้ขาเป็นเก้าสิบองศาค่ะ

แล้วเวลายกให้ความรู้สึกว่าใช้ใช้ส้น

อย่างนี้เหรอคะคุณผู้ชม
โอเคใช่ค่ะเห็นไหมคะว่าขาการวางเนี่ยควรจะเป็น
เพราะถ้าเกิดว่าพี่อ๋อมวางใกล้อย่างนี้เห็นไหมคะ

ค่อยให้รู้สึกว่าข้างนี้ทำงานเยอะขึ้น

ก็คือคุณผู้ชมอยู่บ้านก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้านได้เลย
โดยที่คุณผู้ชมที่ไม่ค่อยมีเวลาไปฟิตเน็ต
ก็ออกกำลังกายที่บ้านได้แม่

จากวันหนึ่งนะพี่จะเป็นอย่างเมจิ

นอกจากออกกำลังกายแล้วนะคุณผู้ชม
ก็ต้องดูแลเรื่องการรับประทานอาหารด้วย

ตายแล้วคุณแม่เจ็บมากเลยกาว
เดี๋ยวต้องไปประถมพยาบาลแม่ก่อนนะคะคุณผู้ชม